อะช่วงนี้คึกคักหน่อยทำอะไรอะ นี่ทำผัดไทยเหรอ ทำผัดไทย ใช่
ทำอย่างนี้ไม่อร่อยแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปร้านนี้เขาทำอร่อย
ผัดไทยเกี้ยวกรอบนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์โอ้ร้านนี้เขาขึ้นชื่อ
ลือชาเรื่องความอร่อยครับบรรยากาศในร้านก็เต็มไปด้วย
ประชาชนนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวมารอรับประทานผัดไทยที่ขึ้นชื่อของร้านผัดไทยเกี้ยวกรอบ
จังหวัดนครสวรรค์การันตีคุณภาพความอร่อยครองใจชาวปากน้ำโพมานานกว่า
สี่สิบหก ปีคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นผัดไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษเลยนะ
ไปดูขั้นตอนเลยดีกว่าขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการนำกะลำปลีถั่วงอก
ด้วยเครื่องปรุงสูตรเฉพาะตามด้วยเต้าหู้หั่นชัยโป๊สับใบกุ้ยช่าย
ให้เข้ากันแล้วก็เทไข่เป็ดลงไปตามด้วยเกี้ยวกรอบนะครับ
ที่หลังสุดเลยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
รสชาติก็ได้ทั้งรสหวานเปรี้ยวกลมกล่อมถึงเนื้อเกี้ยวกรอบนะครับ
หน้าตาชวนรับประทานแบบนี้มีทั้งใส่กล่องใส่จาน

เขาบอกว่าขายมาตั้งแต่ราคาจานละสองบาทนะคุณ

ขายไม่ได้แล้ว สามสิบบาทค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มีความอร่อยที่คงไว้เป็นต้นตำรับเลย
ใครอยากจะไปลิ้มลองรสชาติผัดไทยเกี้ยวกรอบร้านนี้นะคะไปกันได้
ตั้งอยู่บนถนนโลโกศีตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง

ช้าหมดอดกินจ้า
เพราะว่าไปช้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเมนูเนี่ยเกี้ยวกรอบมันจะหมดก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้าไปช้ามันจะเหี่ยว
เขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้ปะโถยังกรอบอยู่นะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
ขอบคุณทุกข้อความไลน์ที่ส่งมาแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ
ติดตามรับชมจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ได้ติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์

โอ้โหต้องดูแล้วต้องดูอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ส่วนช่วงนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ